พาไปดูโคตรพลอยหน่อยนี่ฮะมีเจ้าของอยู่ที่จังหวัดระยอง
เขาบอกเป็นโคตรพลอยจริงนะฮะน้ำหนักเนี่ยขนาดเนี่ยสามพันห้าร้อยกรัต
น้ำหนักประมาณเจ็ดขีดได้มาจากรุ่นคุณพ่ออีกทีนึง
แต่ว่าตอนนี้บอกขอประกาศขายแล้ว มันอาถรรพ์เหลือเกิน อืม ค่ะ
ยงวิญญาณสิ่งเล่นลับอะไรเนี่ยมันออกมาเยอะแยะไปหมด
ถ้าใครคิดว่าเออมีบุญวาสนาที่จะคลองได้เนี่ย ขายเลย ค่ะ
ก็ขายก็ไม่แพงฮะทั้งหมดก็สามร้อยห้าสิบล้านบาท
สามร้อยห้าสิบล้านคุณเขมสอน อาถรรพ์ด้วย
ก็เขาบอกเขาขาย ถูกต้อง สามร้อยห้าสิบล้านด้วย
เขาขายกระหลัดละหนึ่งแสนบาทมันมีขนาดสามพันห้าร้อยกรัฐ
เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ ล้าน แต่มีอาถรรพ์ไปด้วย
แต่ไม่เป็นไรถ้าคุณเข็มมาสอนจะซื้อไม่ต้องกังวล
เดี๋ยวจะเชิญหมอปลาให้มาตรวจพิสูจน์ให้ก่อนจะได้สบายใจ

หมอปลาอาจจะไม่มีอาถรรพ์อะไรหรอกอาจจะได้สบายใจก็ซื้อไป
นี่ฮะนี่โคตรพลอยนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับเจ้าของคือ ลุงสมศักดิ์สุวรรณสามอายุหกสิบสี่ปี
นี่ฮะคือคุณลุงแกอยู่ที่จังหวัดระยอง
วางอยู่บนหิ้งพระของลุงนี่เองเป็นสมบัติตกทอดที่ได้มาจากพ่อ
ได้มาสามสิบกว่าปีแล้วแต่ทีนี้เขาก็รุ่นต่อรุ่นไปอยู่ที่คนนู้นคนนี้อะไรบ้าง
เพิ่งมาถึงมือลุงเนี่ยครอบครองได้ประมาณปีเสร็จ
แต่ลุงบอกปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหลุงสมศักดิ์บอก เจอแต่เรื่องลี้ลับ
มันมีวิญญาณเหมือนกับคอยจ้องมองออกมาตลอดเวลาเลยนะ
นี่ฮะ มีวิญญาณคอยจ้องออกมาเลยเห็นไหม นะ
แล้วชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีความสุขเลยตั้งแต่ได้มา
มีแต่ความร้อนรุ่มกลุ้มใจอยู่ตลอดเวลา

เดือนก่อนหน้านี้ลุงบอก
ลุงจะเอาพลอยไปให้ผู้เชี่ยวชาญเช็คดูว่าของแท้หรือเปล่า
ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุก่อนไปถึงต้องนอนโรงพยาบาล
ก็เลยเชื่อว่าต้องมีอาถรรพ์ของโคตรพลอยเม็ดนี้อย่างแน่นอน
เคยไว้หัวนอนเวลานอนปุ๊บมันเหมือนกับนอนภาวะมันนอนรับไม่ดีอะเหมือนกับ นี่อยู่ใกล้หัวแล้วภาวะแต่เอาออกไปปุ๊บมันก็หลับสบายสบาย
ธรรมดา จริง จริง ทุกวันนี้ก็คือเอาไว้หัวนอนนี่เอาไว้ไม่ได้เลย มันจะสัมผัสได้เลยว่ามันเหมือนมีสิ่ง เออมันเหมือนเหมือนกับมีสิ่งนะ
เหมือนเจ้าของคนมาคอยจ้องคอยมองอย่างเงี้ย ไม่ไม่ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เรา
นึกไปว่าเหมือนกับคนมีคนมาคอยจ้องคอยมองดูของแล้ว อ้าวท่านไหนมีความรู้เรื่องพลอย ช่วยให้ความรู้กับเราหน่อย ทางไลน์ ค่ะ
จอก็ได้นะครับเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับแต่นี่แหมไปเรียกเป็นเม็ดเดี๋ยวลุงแกจะงอนเนาะ
ก้อนนี้พลอยก้อนนี้นะ

มันจะเป็นสีน้ำเงินออกมามากขึ้น
ลักษณะสีน้ำเงินสุกสวยงาม
พื้นผิวที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะเหมือนกับมีสนิมสีน้ำตาลขึ้นเป็นแบบ
เป็นจุดนะคือนักเล่นพลอยเขาบอกว่าเพราะมันคือพลอยดิบ
ยังไม่ผ่านการเจรนัย นี่ฮะ แล้วที่ลุงแกบอกมีอาถงอาถรรพ์เนี่ยนะท่านผู้ชม
ก่อนที่จะมาทำข่าวผู้สื่อข่าวของเราที่ระยองบอก
ลุงสมศักดิ์แกบอกเดี๋ยวลุงจุดทูบก่อน ต้องจุดทูบบอกโคตรพลอยเม็ดนี้ก่อน
ต้องขอเข้ามาก่อน นี่ฮะ มันมีเรื่องชวนขนหัวลุก
คือทูบจุดไม่ติดอะ เนี่ย เห็นไหมกว่าจะจุดจุดตั้งนานเนี่ย
สุดท้ายเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ฮะ
ดอกไม่ติด แปลกใจไหม อืม ก็ไม่ไม่รู้อะ
เป็นเพราะท่านหรือเปล่าใช่ไหม ไม่รู้ อย่าไปอย่าไปกวนในคนทำข่าว
ขออนุญาตทำข่าวนะนะ
ผมบอกให้ละคือด้วยความเชื่อเราหวั่นเรื่องอาถรรพ์ใช่ไหม
เราได้บอกกล่าวครอบครองมาแล้วมัน
มันแลไม่ค่อยมีความสุขอะ เหมือนกับเจ้าของก็คอยมาตามมาหวงไม่ให้เอาไปไหน
ต้องขออนุญาตทำข่าวก็บอกกล่าว
ก็บอกข่าวอยากจะโชว์ตัวก็จะไปทำให้คนทำข่าวมีเป็นอันตราย
นี่จะโชว์ตัวก่อนจะขายสามร้อยห้าสิบล้าน

สุดท้ายก็จุดจนติดอะนะต้องต้องบอกโคตรพลอยก่อน
ญาติของคุณลุงสมศักดิ์บอกกับเรานะครับ
บอกว่าก่อนที่จะได้เห็นโคตรพลอยของลุงสมศักดิ์เนี่ยนะ
เธอฝันนะพี่น้ำเพชรนี่
พี่น้ำเพชรพี่น้ำเพชรบอกฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่อยู่ในโรงศพ
เป็นโรงศพทองสีขาวนะมีคนแก่นั่งเฝ้าโรงศพอยู่สองคน
เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายที่อยู่ในโรงเนี่ยก็โผล่หน้าออกมา
แล้วก็เตือนว่าอย่ามายุ่งกับโคตรพลอยเม็ดนี้นะ
ถ้ามายุ่งเดี๋ยวตายแน่เธอก็สะดุ้งตื่น
ต่อมาเช้าวันเดียวกันเนี่ยลุงสมศักดิ์มาตามบอกเออมาดูหน่อยสิเนี่ย
ได้โคตรพลอยมาเนี่ยโอ้โหมามาช่วย ดู หน่อย Đôi cánh đèn
เธอปรากฏว่าเธอบอกนี่มันเจอในฝันเลยเนี่ย
ที่ลุงสมศักดิ์จะมาเรียกให้มาดูก็เลยยิ่งเชื่อสนิทใจว่า
โคตรพลอยเม็ดนี้มีสิ่งลี้ลับอาถรรพ์อยู่จริงแน่
แต่เพื่อให้ชัดเจนก็เลยอยากจะขอเชิญหมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย

ว่าตกลงแล้วมันมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าที่โคตรพลอยเม็ดนี้
หนูฝันนะฝันว่ามีคนมาตามสองคนให้ไปดูอะไรไม่รู้
พอไปแล้วก็ไปเจอคนแก่นั่งอยู่ที่โรง
โรงเป็นโรงทองสีแดงสีสีขาว
เขาก็โผล่หน้าออกมาว่าอย่ามายุ่งนะเดี๋ยวตาย
เต็มโลงมาเต็มโลเลยเป็นสีเขียวสีแดง สี สีน้ำเงิน มีสีที่หน้าเขา
อยากให้หมอปลามาดูให้หน่อยว่าพิสูจน์ให้หน่อยว่า
มีอาถรรพ์จริงไหมมีคนเฝ้าของชิ้นนี้ไหมแล้วก็จะขายออกไหม
แต่เรายืนยันว่าเราสัมผัสได้ ว่ามันมีอาถรรพ์ ใช่ ใช่ ว่า
มีอาถรรพ์ นี่มีท่านผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์
ไม่รู้ว่าพูดจริงพูดเล่นบอกนี่มองตรงนี้ดี

หลายคนก็แสดงความเห็นเรื่องจุดทูปไม่ติดมาเยอะ

ไม่กลัวอาถรรพ์ลีลับอะไรทั้งสิ้นนะ
หรือว่ามีบุญวาสนาบารมีต่าง
นี่ลุงประกาศขายโคตรพลอยเม็ดนี้
ทั้งหมดเนี่ยสามพันห้าร้อยกรัฐ

ราคาก็คิดง่ายกลม

อันนี้อาถรรพ์หนักเลย

โถตั้งสามร้อยห้าสิบล้าน